นี่ก็เรื่องของน้ำเมาเหมือนกันผีสุราเข้าสิงค่ะน้ำเมาเปลี่ยนนิสัย
เมียฆ่าใครอย่าแตะหลานชายไม่พอใจตัวน้าชาย
หาว่าพูดถึงเมียตัวเองแล้วประเด็นคือพูดไม่เข้าหูไงคะ
พูดเรื่องเมียตัวเองไม่เข้าหูสุดท้ายคว้าไม้หน้าสามมา
ตีหัวน้าชายจนแบบเลือดตกยางออกกันเลยอะค่ะ

ซึ่งเหตุการณ์นี้นะคะ
เกิดขึ้นในพื้นที่ของจังหวัดสมุทรปราการ

ที่เหมือนกับเจ้าหน้าที่ของตำรวจสพพระประแดงนะคะ

ร่วมกันเข้าไปปฐมพยาบาลนายจอย
คนที่นั่งผ้าพันหัวอยู่นั่นแหละค่ะ
สภาพแบบโอ้โหเลือดไหลท่วมใบหน้าเลย
แล้วก็ตามลำตัวมีบาดแผลด้วยนะคะ
ประเด็นต้นสายปลายเหตุมันจะเกิดอะไรขึ้น

คือประเด็นเบื้องต้นเนี่ยนะคะตัวคนเจ็บเนี่ย

เขาบอกว่าถูกนายบัตรวัยห้าสิบปีเป็นหลานเขยหลานชาย
นี่แหละที่นั่งกินเหล้าอยู่ด้วยกันนะคะ
สุดท้ายเหมือนระหว่างนั้นก็มีการพูดคุยกันเสวนากันในวงเล่า
ตัวคนเจ็บมีการพูดถึงหลานสาวที่เป็นเมียของหลานเขย

ลุกขึ้นมาคว้าไม้หน้าสามฟาดหัวไม่ยั้ง
จนกระทั่งเลือดตกยังออกแบบนี้
โอ้โหทำเอาแบบบาดแผลที่บริเวณศีรษะเขาเนี่ย
มีแผลแบบฉีกขาดยาวเลยนะคะ

ก่อนหน้านี้ในช่วงสายของวันเดียวกันนี่แหละ
ตัวคนก่อเหตุยังได้มีการก่อเหตุทำร้ายร่างกายภรรยาตัวเองด้วย
แล้วก็มาก่อเหตุตีคนเจ็บแบบนี้แหละค่ะ
ก่อนที่จะมีการขี่รถมอเตอร์ไซค์หลบหนีไปพร้อมกับลูกสาวอีกสองคน
ฟังเสียงคนเจ็บหน่อยค่ะ กินเหล้าด้วยกันแล้วมาตีผมเฉยโอ้ผมคุยกับลูกกับเมียผมใช่ไหมทีนี้มันแบกไม้หน้าสามไปผมไม่รู้ว่าเขาจะไปไหนมาตีผมเฉยเลยครับ ตีเลือด
นี่แหละค่ะโอ้ยหลานนะคะในวงเล่าคุยกันไม่เข้าหูแท้
ทีนี้จากการสอบถามนายชำนาญชาวบ้านระแวกที่เกิดเหตุ
เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าตัวนายจอยคนเจ็บเนี่ยเดินมา
หลังจากที่โดนตีแล้วนะเดินมาแล้วก็มาล้มที่ข้างทางบริเวณหน้าปากซอย
นี่แหละใกล้กับป้อมตำรวจเพชรหึงนะคะ
ในสภาพของคนเจ็บที่แบบมึนเมาให้การอ้อแอผู้เสียงอ้อแอไปมา
แต่ที่แน่คือเลือดเต็มตัวเลยมีบาดแผลทั้งหมด
เขาก็เลยให้แบบเหมือนกับเข้าไปช่วยเหลือแล้วก็ตามกู้ภัยมาปฐมพยาบาลนะคะ ภาพเขาเดิน เดินเตะลนดอนล้มตรงเนี้ย เลือดเต็มเลยหรือว่าไงเลือดเต็มเลยแล้วขอขอความช่วยเหลืออะไรจากเรา ขอความช่วยเหลือช่วยเรียกตำรวจ
อ๋อ แล้วแล้วเรารู้สาเหตุไหมที่เขาขอความช่วยเหลือคือเรื่องอะไรกัน ตำรวจก็ไม่อยู่ เรื่องก็ลูกเขยก็ตีกันมาก็เดินมาอย่างเงี้ยเขาเขาให้บอกไปไรก็ใจ บอกโดน ไม้หน้าสามตีหัว พอผมดูเลขสี่เลขตำรวจ เออ อ่าแล้วเขาว่าลูกลูกเขยเนี่ยได้แทงเมียตัวเองด้วยจริงไหม ใช่ ทั้งหมดทั้งมวลก็รอให้คู่กรณีทั้งสองฝ่ายส่างเมากันก่อนนะคะ
ทั้งตัวหลานเขยทั้งตัวน้าชายแล้วก็จะสอบปากคำหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปค่ะ